โบราณเนี่ยเขาเชื่อกันว่างูเข้าบ้านเนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบใช่ไหม
แต่ดูซิว่าการมาครั้งนี้ของงูจะให้อะไรหรือเปล่า
ให้อะไรเนาะ ไปดูซิว่า จะให้ อะใช่อันนี้ใช่แน่นอน ให้เรียกกู้ภัยอะดิ
ชาวบ้านหมู่เจ็ดนะคะตำบลบ้านสร้างอำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แจ้งกู้ภัยอายุทยาว่าพบงูเหลือม
อยู่ไหนรอบดักปลาเนี่ยคุณเนี่ย
ในลำคลองหลังบ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง

เดี๋ยวนะสิบเอ็ดทับหนึ่งเหรอ

หรือเราเจอข่าวนี้ช้าไปวัน
ทีมกู้ภัยอายุทยารวมใจเดินทางไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นบ้านไม้
หลังบ้านเนี่ยเป็นคลองนะคะเป็นคลองแหละนะงูมันก็น่าจะไปกินปลาเอาจริง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เดินไปหลังบ้านแล้วก็ช่วยกันนำรอบจับปลาที่ดักงูได้
งงแล้วนำรอบจับปลาที่ดักงูได้ขึ้นมาจากลำคลองนะคะ
แล้วก็เนี่ยงูตัวนี้คุณดูนะตัวใหญ่มากยาวมากแล้วเขาบอกงูมันค่อนข้างดุร้ายนะคะ
มันพยายามจะฉกกัดรัดตลอดสุดท้ายจับออกมาได้แบบนี้
วัดขนาดงูเหลือมอะประเมินจากสายตาในฐานะที่เป็นผู้มีประสบการณ์ในการอ่านข่าวงูมาเยอะ
คุณชนะคุณว่างูตัวนี้มีความยาวเท่าไหร่ สามอะสามเมตร
ถ้าตอบผิดคุณออกเลยนะ

ถ้ามันมีผลต่อหน้าที่การงานขนาดนั้นแล้วก็

ให้ตอบอีกครั้งให้ตอบ

เออเกือบหมดอนาคตเพราะงูตัวนี้

เหรอสี่เมตรหนักสี่สิบกิโลกรัมคุณผู้ชมดูเนี่ย
กี่คนหามออกมาเนี่ย อย่างยาวอะ
เจ้าหน้าที่เขาก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เขาก็เชื่อว่างูมาจะให้โชคให้ลาบ
ชาวบ้านนั่งดู ช็อกไปตามตามกัน
ใหญ่มากค่ะโชคลาภเปล่าไม่รู้
เอาไปปล่อยก่อนดีกว่าให้ห่างไกลชุมชนบ้านเรือนนะคะ